ใครคือคนทำผีตาโขนตัวจริง
เหนือสุดอีสานคือเมืองด่านซ้าย
ภูเขามากมายแฝงไว้ด้วยวัฒ
ธรรม

รถมหาสนุก

ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก รถมหาสนุก

นั่นมันใช่รถประหาสนุก

ก พบกับเรื่องราวดีๆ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

เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่โอบล้อมนะครับ
ด้วยภูเขาสลับซับซ้อน
ท่ามกลางสายหมอกที่สวยและก็งดงาม
และสถานที่เด่นของเรา
ลืมไม่ได้เลยมาจังหวัดเลยนี่
ภูกระดึงตั้งแต่เด็กแล้ว
ต้องมาภูกระดึงตอนหลังมีภูเรือภูหลวง

ที่นี่ยังมีถนนคนเดิน ดังมากตอนนี้เป็นที่นิยม ใช่ค่ะตอน เย็น
ของเหล่าบรรดาวัยรุ่นอินดี้หรือนัก backpacker ทั้งหลายนะครับ

เป็นสถานที่ยอดฮิตมีเอกลักษณ์

อ๋อบ้านบ้านไม้เล็ก ๆ บ้านไม้น่ารักมากนะคะ
เป็นบ้านไม้เก่าแก่ทอดยาวทั้งทาง
มีกลิ่นอายของความคลาสสิกย้อนยุคอยู่นะ

เรามาวันนี้เรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
จะมีการจัดงานถนนสองกาลเวลา

จะมีขนมอาหารสิ่งของพื้นบ้านเยอะแยะไปหมด
ให้เลือกซื้อกันที่สำคัญ ใช่ค่ะ
วัสดุที่ห่ออาหารรองอาหารหรือใส่ขนม
จะใช้วัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติทั้งนั้น

งดโฟมพลาสติกทั้งหมด
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเข้าหนาวแล้วด้วย

หมอกก็จัดนะอากาศก็ดี
อยากให้มาเป็นตัวเลือกหนึ่งครับ
ที่จังหวัดเลย และก็อย่าลืมมาเดินที่เชียงคานนี้ด้วยครับ
และแน่นอนดารามหาสนุกที่จะมาสนุก กับเราที่เลยโอ้โห

คุณไนกี้นิธิดลคุณอิมเฟียวฟ้าและดีเจชาวชาว
ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก โอเคไม่ต้องสัมภาษณ์ไม่ต้องสัมภาษณ์
พวกมึงเข้าประจำที่กันไปเลยเอาละมานี่ โอ้พี่โด
เอาแบบง่ายๆเอาแบบง่ายๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่รู้

จะให้ไปที่อื่นได้ยังไงเพราะว่าในใจยังชอบอยู่เลย
จัดไปก่อนหนึ่ง

อะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุกถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบปริศนามหาสนุกต่อไป
แน่นอนอุ่นเครื่องกันเลยนะครับกับรอบนี้
วันนี้เป็นเรื่องราวของบุคคล

พวกเขาเป็นหนึ่งในขบวนผีตาโขน
มามาจังหวัดเลยต้องรู้จักผีตาโขนถูกไหม

คนเหล่านี้เขาจะทาตัวสีดำเลย
พบเห็นในขบวนของผีตาโขนได้เป็นประจำ

หรือเขาจะเรียกกันว่าถังบ้าง
ทางบั้งของเราเลยครับ

เฮ้ย ทำไมมาเงี้ย เฮ้ย

นี่ไม่น่าเชื่อว่ากล้วยออกเครือแล้ว

หน้าตึงด้วย

ครับผม เติมอีกแล้ว

นี่คือบุคคลมหาสนุกเราอยากถามครับ
คำถามของเราก็คือถังบ้างเนี่ย
พวกเขาคือใคร

ผีตามคน ก็คือผีตามมาส่งพระเวสสันดรนั่นแหละ

อ๋อ เออเออทางบ้างพวกเขาคือใคร
ถ้าเป็นถังบั้งนะฮะในความรู้สึกของผมแล้วเนี่ย
หมอผีไม่น่าจะมีน่าจะมีในแบบพวกชนเผ่าแอฟริกันหรือแอฟริกา
ถ้าจะเป็นแบบทวีปนั้นเนี่ยน่าจะเป็นหมอผีได้
แต่ถ้าบ้านเราไม่น่าจะเรียกถังบ้างว่าเป็นหมอผี
คนป่าอันนี้ก็ยังไม่เข้าเขาเพราะว่าตามประวัติศาสตร์มาแล้วเนี่ย
ถ้าอยู่ทางภาคอีสานเนี่ยน่าจะเป็นพวกชนกลุ่มน้อย
หรือว่าจะเป็นพวกผีนู่นผีนี่ที่เขาเรียกกัน
เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าผีตามคนเนี่ย
อาจจะเรียกกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
มีผีตามคนผีตามคนผีตามคน
เรียกมาตั้งแต่สมัยโบราณจนเพี้ยนมาเป็น ผีตาโขน บ้าง
ผมคิดว่าน่าเป็นหมายเลขสามครับ

ผีตามคนเหมือนผีบ้านผีเรือนอะ
อันนี้ก็เป็นผีในเมืองของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็คิดว่าเป็นข้อสาม ผีตามคน

ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ทั้งสามท่านครับ
จะต้องตัดสินใจแล้วว่าบุคคลมหาสนุกของเราวันนี้
ทางบ้าง พวกเขาคือใคร

หรือสามผีตามคน

ทุกคนเชื่อมั่นว่าเป็นผีตามคนนะครับ

พามพาม สาวมาสาวมาสาวมายิ่งใหญ่

ไม่มีใครได้คะแนน ครับ ไม่มี ใครได้

ผีตามคนกับคุณวิเคราะห์ถูกแล้ว

อ๋อเหรอ แต่ เอา แยกกันเหรอ คือผีที่ตามมาส่งพระเวสสันดรคนป่าก็เหมือนกันเป็นคนค่ะ
เป็นคนพื้นที่ที่เขาเชื่อว่าตามมาส่งพระเวสสันดร
ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วเวลาอยู่ในขบวนต้องเต้นยังไงครับ

มา โอ้ เฮ้เฮ้เฮ้อ๋ออ๋ออ๋อ ฟันขาวเลย ฟันขาว อ๋อ อ๋อเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคึกเลย คึก เออ มา เออ เบอร์สองเบอร์สองฟันขาว

โอ้โห
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นจริงว่าถังบั้งเป็นยังไง

ซึ่งเชื่อว่าผีตะโขนคือผีป่าหรือผีตามคน

แล้วยังมีอีกหนึ่งสีสันในงานก็คือ

ที่ตามมาส่งพระเวชสันดรด้วยเช่นกัน
ทางบั้งจะมีการทาตัวด้วยสีดำ

ในงานบุญประเพณีผีตาโขน
ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

ทั้งถังบ้างและผีตาโขนนะครับ
ถ้ามีโอกาสในเทศกาลที่เขามี
ผีตาโขนอย่างเงี้ย นะครับก็แวะมาชมกันมาดูกันได้ มีผีตาโขน
ที่จังหวัดเลยนะครับค่ะเอาล่ะตอนนี้แน่นอนครับ
เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมา

เพราะฉะนั้นนะครับช่วงหน้าเราจะมาค้นหา
คนทำผีตาโขนตัวจริงครับ

นะครับเป็นใครสักครู่เดียวครับ
ทัวร์มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
หวดนึ่งข้าวเอามาทำเป็นหัวโขนหน้ากากโคน ข้อสองทำไมจังหวัดเลยถึงต้องตั้งชื่อว่าเลยอะ ไป

อีกทีแล้วนะอีกดอกแล้วนะ

เราจะมาตามหาคนทำผีตาโขนตัวจริงกันครับผม

ของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนี่แหละ

ในเรื่องของหน้ากากชุดเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหม
แต่หลายคนเนี่ยเห็นแต่การเล่น

เขามีแนวคิดมีจินตนาการยังไง

ที่มาที่มาหลายคนสงสัยกันนะครับ
คิดอย่างไรวันนี้เราจะพาทุกคน
ไปตามหาแนวความคิดนั้น
วัฒนธรรมนั้นของผีตาโขน
ใครคือคนทำผีตาโขนตัวจริง

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้ง

แต่อาจจะจริงหรือหลอกก็ต้องคอยจับผิดกันดู

ปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
มาพบกับปริศนามหาสนุก

ช่างสวยงดงามหา ไข่ จาก หวดนึ่งข้าวเอามาทำเป็นหัวโขนหน้ากากโคนก้านมะพร้าวสีสดใสคนเดิมป่ะตะเกีย เออคนเดิม เปล่า

ตกแต่งแต้ม เอา ล่ะ อ๋อ

ประจำที่เลยนะครับ

เอาละเอาละเอาละ

อ่าฮะ ไม่ น้องไม้
ครับจักรพงศ์อุ่น แก้วครับตู่ครับ พี่ตู่ อ่า

อายุอายุยังน้อยอยู่ไม่เป็นไร

ครับผม
แนะนำตัวกันไปแล้วคราวนี้มีเวลาให้สามนาที

มหาสนุกของเราอยากถามอะไรถามครับ
เอาให้ได้ข้อมูลเยอะที่สุดเก็บไว้เป็นข้อมูลครับ

ผีตาโขนแปลว่าอะไร ชื่อจริงๆอะ

ก็ส่วนมากก็จะเป็นมีดครับมีด
ผีตาโขนเนี่ยคือจะให้ผู้ชายเล่นเป็นส่วนใหญ่

แล้ววัสดุที่ทำผีตาโขนมีอะไรบ้างครับหมายเลขสามครับ
มี ก้านของ มะพร้าวครับแล้วก็หวดนึ่งข้าวครับ
อ่าฮะทำไมเวลาที่เราจัดงานชุดผีตาโขนเสร็จแล้ว
ต้องเอาชุดผีตาโขนไปลอยน้ำหมายเลขสองครับ

คุณมีปัญหากับผมนะ คุณมีปัญหากับผมนะ ไม่ก็เขาพูดเขาพูดเรื่องจริงอะเขาขี้เกียจถือบ้านเขาก็เอาไปลอยน้ำ ลอยน้ำหมายเลขสามครับทำไมถึงไม่ลอยน้ำฮะ เพราะมันเป็นสิ่งไม่ดีครับเหมือนกับการลอยกระทงครับ
คุณสมกึกสมกักนะฮะหมายเลขสองนะฮะ สมกึกสมกักนะ เดี๋ยว เจอเจอเจอพี่เชาเสร็จมาเจอผมต่อ สมกึกนะคุณหลายดอกแล้วนะหมายเลขสองคุณสมกึกสมกักนะ ลวดลายแต่ละลวดลายเนี่ยค่ะ

ลายแบบนี้คือผีตาโขนชนิดไหนชนิดไหนเนี่ยค่ะ

ก็อย่างนี้ก็แบบโบราณครับเพราะสีไม่เยอะ
ความหมายมันมีความหมายไหมลายเนี่ย ก็
ลายธรรมดาทั่วไปที่ทำง่ายๆครับ

ผีตาหวานค่ะ อ๋อผีตาหวานเยอะมาเลยนะ เยอะมาเลย เบอร์สองทำไมจังหวัดเลยถึงต้องตั้งชื่อว่าเลยอะ ไปไปไม่ถึงสักทีครับ
ไปเลย อีกทีแล้วนะอีกดอกแล้วนะ หลายดอกแล้วนะ
คุณหลายดอกแล้วนะ การการละเล่นผีตาโขนใช้เวลากี่วัน

แต่ช่วงหลังก็มีขบวนพาเลทเข้ามาครับ

เล่นวันเดียวพอค่ะหนูจะเป็นลมมันร้อน

จากอำเภอครับแล้วก็ไปที่วัดโพนชัยครับ

ไปทีหลังครับไปอีกวันหนึ่ง เขาไปทีละจุด

โอ้ ย อันดับสี่

ความมั่นใจสาธิตวิธีการโชว์ผีตาโขนของเราอีกสักหน่อยเลย
ว่าเวลาเต้นจริงมันต้องทำยังไงบ้าง

เอาแบบแท้เลยเวลาไปเดินพาลงพาเลทกับเขา
อะนะ เฮ้ มันเดือด เออ
ขึ้นมา๒กว่า๗กว่านะคะ

อันนี้ยาก
เบอร์ไหนเหมือนอะเบอร์ไหน เบอร์ สองคืออะไร อันนี้ยาก จบแล้วจบแล้ว
ทั้งหมดจบแล้วสั้นๆแค่นี้แหละ

อาจจะมีความชอบเพราะว่าเป็นคนพื้นที่นะครับ
ก็เลยแบบเอามาลวงผมนะครับ
ส่วนพี่หมายเลขสองเนี่ย
ก็มีความแบบยียวนกวนประสาท
เพื่อที่จะ หลอกล่อเราให้เราหลงทางหลอกล่อ

เบอร์สามก็มีความรู้เยอะมากเหมือนกัน

แต่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็น

แต่แกทำไปแบบตอบผิดตอบถูกให้เรางงไง

ส่วนเบอร์สามเนี่ยดูแบบเป็นกูรูอะ

เพราะฉะนั้นอีว่าครั้งนี้มีอยู่สองคนที่เป็นตัวจริง
เบอร์หนึ่งผมว่าเขาน้องเนี่ยเรียนจบนาฏศิลป์

แล้วก็เขาเนี่ยสามารถเต้นผีตาโขนได้

ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเป็นผีตาโขนด้วย
นะฮะแล้วก็สวมหัวแล้วก็เต้นอย่างเมามันในวันนั้น
ส่วนหมายเลขสามเนี่ยน่าจะเป็นทั้งผีตาโขนและเป็นช่างทำด้วย

มีสองหมายเลขที่น่าจะเป็นผีตาโขนตัวจริงอยู่ในนี้ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งสามท่านครับ

ใครคือคนทำผีตาโขนตัวจริง

เก่ง ฟรี
เอาล่ะมีคนเดียวที่เชื่อว่าเป็นคน

หลายใจหลายใจ หลายใจ พี่ ไนกี้

ช่วงหน้าปริศนามหาสนุกของเรา

มันจะเป็นพื้นฐานของคนทำผีตาโขนได้หรือเปล่า ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาพบกันสักครู่เดียวครับ

กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครับ
สำหรับตอนนี้เราก็จะมา ชมความสามารถ ค่ะ
พิเศษของปริศนามหาสนุกของเราทั้งสามคน

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

เรามีคะแนนให้สองคะแนน

เพราะมีคะแนนให้ถึงสองคะแนนด้วยกัน

สำหรับปริศนาคนที่หนึ่งนะคะ

ธีกรรมตั้งแต่เก่า เหยาเลี้ยงผีเพิ่นผู้เฒ่านับ
เหยาเลี้ยงผีนี่นาถือฮีตคองธรร
ธีกรรมนำพาแต่ดลดาดี
เฒ่าเอิ้นแต่เก่าว่าผีหมอ อันว่าย่อเยินเถิงบรรพบุรุษเจ้า
ผีหมอเหยาว่าเหยานี่ปัวให้ดีพี่ให้สวง
มีสามข่วงสามทางแก้ ดีบ่แพ้ปัจจุบัน
พันรักษาเจ็บป่วยเก่าเมาเสียนเวียนเกิง
หรือสิเบิ่งมอเขียนไว้ทายไถ่ถึงชะตา
หรือเลี้ยงเหยานั้นน้ากะสำคัญบ่แพ้พาย

รักนะครับในสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดง่ายๆค่ะ
เราจะเห็นผีฟ้าเห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขาจะใช้วิธีการร่ายรำหรือฟ้อนเนี่ยนะครับ

น่าจะเป็นการฟ้อนอย่างหนึ่งของชาวภูไทย
แต่มาถึงชุดที่สองของโชว์ของปริศนาของเรา
คนที่สองนี่ครับเกี่ยวแน่
เกี่ยวแน่ๆ เพราะว่าเป็นโชว์ที่มีชื่อว่าอัตลักษณ์ผีตาโขนครับ
เหนือสุดอีสานคือเมืองด่านซ้

เผ่ามากมายแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม
ผีตาโขนคือชื่อเสียงเรื่องลือนาม
ช่างสวยงดงามฮาโลวีนเมืองไทย
จากหวดนึ่งข้าวเอามาทำเป็นหัวโขน
หน้ากากโคนทางมะพร้าวสีสดใส
จมูกยาวแหลมคล้ายงวงช้างใหญ่
แต่งแต้มลายหลากสีสันดูสวยงาม

ลุ่มลามงามหลากสี

ลวดลายดูน่าขำ
เสียงกุ้งกริ้ง
จากเอวสายย้ายระบำ
ช่างดูงดงาม
น่าทึ่งตะลึงแล
เที่ยวเมืองไทยร่วมใจกันประหยัด
ไปดูวัฒนธรรมที่งามแท้

ดูของแท้ของจริง
ทำเอ็ดซิ้งให้เลย
ไม่มีอะไรเลยร้องเพลงอย่างเดียวเลย

อันนี้มาร้องเพลงครับ เพลง เกี่ยวกับผีตาโขนโดยเฉพาะ เลย มา ร้องเพลง ใช่ ก็
เพื่อยืนยันไงว่าตัวเองคือคนทำตัวจริงอ่าอ่า

มีชื่อชุดว่าฟ้อนถวยลายดาบครับ

หรอไม่เคยเห็นอย่าง

โอ่ยยยย
สวยงามมากสวยงามมาก
สวัสดีครับ
สวยงามมากสวยงามมากมากเก่ง มากมาก เลย พรสวรรค์ สวยงามมาก ยอด สุดยอดสุดยอด เชิญปริศนาทั้งสามท่านขึ้นมาบนเวทีอีกครั้ง

วิเคราะห์หลังจากชมการแสดงเสร็จแล้วครับ

ผมว่าน่าจะเป็นมือฟ้อน

ยังมาแบบหายใจฟ่อๆแฟ่ๆอยู่นะฮะ

ผมก็รู้สึกว่าเขามีความสุขในการทำจริงๆ

เป็นสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย

ใครถูกนะได้คะแนนไปสองคะแนน

เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ

ใครคือคนทำผีตาโขนตัวจริง

เอาละ คุณเชาเชาคิดว่าเบอร์สาม คนเดียวเลยอิมบอก ครับคนเดียว ไม่มี
ในขณะที่ไนกี้บอกว่าอย่างน้อยสองคนละวะสองกับสาม
เอาล่ะ แน่นอน

ถูกคนนั้นเป็นผู้ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตแน่นอน

เพราะฉะนั้นตอนนี้มาดูกันครับ
ใครคือคนทำผีตาโขนตัวจริง
เก้าออกมา หมายเลขสามสามมาสามมาสามมาสามมาสามมาสามมาสามมาสามมาสามมาเร็ว

ใครคือคนทำผีตาโขนตัวจริง

เราเลย สรุปว่าคนทำผีตาโขนตัวจริงคือเบอร์สองค่ะ
ไม่มีใครเชื่อเลย

ทุกเบอร์หนึ่งทำอะไรอยู่คะแนะนำตัวคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวไพลินผาจันทร์นะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ ค่ะ
คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาศิลปะการแสดงแขนงวิชา นาฏยศิลป์อีสานค่ะมหาวิทยาลัย ขอนแก่น ค่ะนี่ไงนี่นี่ไง เห็นไหม
มาจากมขนะครับ ตอนนี้มาแรงมากนะนาฏศิลป์มข.

ของ กาฬสินธุ์เป็นของ ภูไทยนะครับการการแสดงเมื่อ สักครู่นี้ อะ อืมของ กาฬสินธุ์ เหยาผี

ครับผมนายธนวัฒน์ ภูมิใบนะครับ มาจากมหามหาลัยขอนแก่นเหมือนกันครับ
คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาศิลปะการแสดงเหมือนกันครับ

วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับหมายเลขหนึ่ง และหมายเลขสามครับ ขอบคุณครับ หนึ่ง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ้าว คุณ พี่ร้องดี อ้าวแนะนำตัวเลย ครับ ครับอ่า

เป็นช่างกล้องวงจรปิดครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับผีตะโขนนี่แหละครับ

ทำตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับทำแต่เป็นเด็กครับ

ถนัดแบบไหนแบบใหม่หรือแบบดั้งเดิม

ดั้งเดิมครับแต่ผมก็ว่าดั้งเดิมสวยนะ

ครับ เป็นผีตะโขนดูมีเอกลักษณ์ดีครับ นะครับนะ
เป็นอะไรที่มีเอกลักษณ์มากก็ฝากไว้นะ
ต้องต่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เขาได้ทำกันต่อด้วย

ของจังหวัดเลยเลยด้วย นะครับ ครับ
อ้าววันนี้เรามีโชว์ชุดพิเศษนะครับ

โชว์ฮีตะโครน
ย

โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
สวัสดีครับ
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน

โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
โชว์ฮีตะโครน
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจริงๆสำหรับน้องๆราชภัฏเลย

ก่อนที่เราจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรา

โอน้อยออกไหมออกได้เลือกก่อน เอาไว้
เลือกคนแรก เบอร์สอง เบอร์สาม โอเค หนูเลือกเบอร์สองแล้วกัน อ้าวหนูเลือกเบอร์สองไนกี้บอกเบอร์
สอง เบอร์สามเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเบอร์อะไรแล้ว เฟี้ยวฟ้าวเลือกเบอร์สามค่ะ กองเชียร์เบอร์อะไรดี เหลือเราเราต้องเบอร์หนึ่ง
เลยนะ ถ้าเป็นรถมหาสนุก ค่ะ

โอ้โหได้เลยเดี๋ยวมาดูรถขายสนุกเปิด๑ครับ

เพราะฉะนั้นนะครับไนกี้วันนี้นะครับมีสิทธิ์เข้าไปลุ้นนะครับ
รางวัลหนึ่งแสนกับ เรา ไปเลยครับ ถูก ต้อง

ชุบ เอ้ยชนะทุกอย่าง

มาถึงรอบแจ็คพอตเป่ายิงชุบมหาสนุกครับ
ปริศนามหาสนุกตัวจริงของเราจะเลือกแผ่นป้ายไหนให้กับน้องไนกี้นะ
อะมาเลือกแผ่นป้ายเลือกได้จากสิบสองแผ่นป้ายดังต่อไปนี้ครับ
เวเบอร์ตราตุ๊กแก่

ไฮลักษ์วีโวดี

เป่ายิงชุบ

สองหมื่นบาท โอ้ยสองหมื่น เอ้ย โอ้ย โอ้ย
คุณครับผม ขอบคุณค่ะ
สองหมื่นแล้วมาผมเลือก แผ่น ที่สามนะเอา สอง มือแล้วครับ

ยิง ชุบ ชุบ
สามหมื่นบาท โอ้ยระวังระวังระวัง
สามหมื่นแล้วนะตอนนี้สามหมื่นแล้วอีกสองป้ายได้แสนเลย
ถ้าชนะอ้าวผมเลือกไดกินครับ

ครับผม มา

เป่ายิงชุบ
เสมอทุกอย่าง โอ้ยไม่เป็นไร

แต่ขอให้แผ่นสุดท้ายชนะไปจะได้ไปถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท ถ้า แผ่นนี้ชนะโอ้ โห

เสมอก็ยังดีชนะ ยิ่งดี ใหญ่ พร้อมนะ คะ

ยิงชุบ

โอ้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
ต้องขอบคุณปริศนามหาสนุกตัวจริงนะ

รางวัลจากทางรายการ สี่หมื่นห้าพัน
ขอบคุณครับ

อ้าวเรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือกันเลยดีกว่านะครับ
ว่ามีอะไรตรงไหนบ้างที่กองสลากพลัสครับ

แพ้ทุกอย่าง
เวเบอร์ตราตุ๊กแก

และสุดท้ายมิสทีน

วันนี้ก็ไม่ได้มาแบบ

น้องแจ็คพอร์ตเลย สี่หมื่นห้าพัน บาท

มีโอกาสเชิญมาร่วมนะ

เพราะ ว่าได้มา จังหวัดเลยครั้งแรกจริงๆว่าสวยขนาดนี้

วันนี้ขอบคุณนะครับ ดารามหาสนุกของเรา
ที่เดินทางมาไกลแล้วก็มาร่วมสนุกกับเราในสัปดาห์นี้ด้วย
สัปดาห์หน้าแขกรับเชิญเป็นใครต้องคอยติดตามนะครับกับรถมหาสนุกครับ
ทุกวันเสาร์ค่ะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับขอบคุณจังหวัดเลย
สวัสดีครั บขอบคุณมากครับสวัสดี ครับ
ดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถ
เคียงข้างรถรถมหา